ตามกันอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับเมื่อวานนี้ที่คุณทัศนัยได้เล่าไปที่ว่า
มีคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีเนี่ยถูกฆ่าบีบคอครับ
ตายคามุ้งในบ้านเลยซึ่งญาติญาติและคนใกล้ชิดเนี่ยก็สงสัยว่า
คนที่เป็นคนก่อเหตุอาจจะเป็นลูกชายคนเล็กหรือเปล่าเพราะว่า
เหมือนเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยมีคนเจอรีบร้อนออกจากบ้านไปทำงาน
แล้วก็มีรายงานว่าทั้งติดยาทั้งอะไรต่างนานาอาจจะเกิดเป็นเหตุได้
เพราะว่าทรัพย์สินของผู้ตายก็หายไปล่าสุดตำรวจก็ได้สอบปากคำลูกชายคนเล็กที่ว่านี้แล้วนะคะ
เขาก็บอกทั้งน้ำตานะว่าเขาไม่มีทางที่จะทำร้ายแม่
เขาเองก็อยากเห็นหน้าฆาตกรเหมือนกันค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลบ่อสุพรรณ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งนางทองมาส่ำสมบูรณ์ชัยวัย เจ็ดสิบสี่ ปีเนี่ยถูกคนร้ายฆ่าตายในสภาพนอนหงายอยู่บนที่นอน ลิ้นจุกปาก ในปากยังมีหมากคาอยู่เลยนะคะ ส่วนที่ลำคอเนี่ยมีผ้าเช็ดตัวรัดแน่น แล้วสร้อยคอทองคำสองบาท แล้วก็แหวนทองที่นางทองมาสวมใส่อยู่เนี่ย
มันหายไปเงินสดที่เก็บในกระเป๋าเสื้อสองหมื่นบาทก็หายไปค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกปัจจพลรอดโพทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรทุ่งคอกบอกว่า
ตอนนี้คดีถือว่าคืบหน้าไปมากแล้ว
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็เรียกทั้งญาติและคนใกล้ชิดเข้ามาสอบปากคำ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายสิงห์ส่ำสมบูรณ์ชัยวัยสี่สิบเอ็ดปี
ลูกชายคนเล็กของนางทองมาค่ะ
สอบปากคำเบื้องต้นแล้วก็ยังไม่พบพิรุธนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปล่อยตัวไป
สิงห์คนนี้เนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
หลายคนมองว่าเขาเป็นคนฆ่าแม่เพื่ออยากได้เงินหรือเปล่า
มาขอเงินกับแม่แล้วแม่ไม่ให้ก็เลยก่อเหตุขึ้นหรือเปล่า
นายสิงห์เนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังทั้งน้ำตาแบบนี้เลยค่ะ
โดยบอกว่าตัวเขาจะกลับมาหาแม่เดือนละครั้ง

ล่าสุดที่กลับมาก็คือวันศุกร์ที่ สิบแปด มกราคม
มาหาแม่ตามปกติแล้วก็มานอนกับแม่ค่ะ
จากนั้นสิบโมงเช้าของวันเสาร์ที่สิบเก้ามกราคมเนี่ย
เขาก็ออกจากบ้านไปทำงานต่อที่จังหวัดปฐุมธานี
ก่อนออกจากบ้านก็ยังคุยกับแม่ตามปกติอยู่เลย

แค่เขาเสียแม่ไปเขาก็เสียใจพออยู่แล้ว

ที่ตัวเขาเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าแม่ตัวเอง
ทั้งที่เขาไม่เคยคิดจะทำร้ายแม่เลย
แม้กระทั่งต่อว่าหรือด่าแม่เขายังไม่กล้าเลย
เพราะฉะนั้นเขาจะฆ่าแม่ตัวเองได้ยังไง
เขาก็ระบายความรู้สึกออกมาแบบนั้น
ทีนี้ไปดูข้อมูลการสืบสวนล่าสุดของตำรวจกันบ้างนะคะ
ตำรวจบอกว่าเขาแบ่งผู้ต้องสงสัยออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน
กลุ่มแรกคือกลุ่มบุคคลที่ใกล้ชิดกับผู้ตาย
กลุ่มที่สองคือกลุ่มชาวบ้านที่อาศัยในบริเวณข้างเคียง
แล้วก็กลุ่มที่สามคือกลุ่มคนงานก่อสร้าง

ซึ่งการสอบสวนผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเนี่ยตำรวจก็เก็บ ดี เอ็น เอ เอาไว้หมดแล้ว
เพื่อจะเอาไปตรวจสอบแล้วก็เปรียบเทียบกับร่องรอยหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ โดยเฉพาะรอยเท้าแฝงในที่เกิดเหตุ ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรอผลตรวจนะคะ ส่วนปมการสังหารตอนนี้ยังคงเทน้ำหนักไปให้ที่เรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ